อย่างที่เราบอกฮะชีวิตจริงมันยิ่งกว่าหนังยิ่งกว่าละคร

เดี๋ยวพาไปดูปฏิบัติการจับเอเย่นค้ายาบ้าของตำรวจที่สุพรรณบุรี

อันนี้ของจริงนะไม่ใช่หนังนะครับ
มีเอเย่นค้ายาบ้าที่สุพรรณบุรีอยู่คนหนึ่งครับ
เขาชื่อว่าอ้วนสามชุกฉายาของเขา
จะไปเก็บเงินค่ายาบ้าตำรวจก็เลยรอเลยฮะ
ปรากฏว่าขับรถหนีตำรวจไล่ตามคุณเขียนมาสอน
หนีไปด้วยโปรยยาบ้าทิ้งข้างทางไปด้วยค่ะ

มากับแฟนสาวตำรวจเลยยิงจนยางแตกอะ

ไปต่อแล้วเข้านู่นเลยฮะ

ที่สุดแล้วถูกจับได้
เดี๋ยวดูช่วงวินาที การจับซะหน่อย เอากระเป๋า ของเลย
ตอนนี้กำลังไล่ล่าอยู่

อันนี้พอยางแตกแล้ววิ่งหนีไป

โอ้โหแต่หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นนะคะ

เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็วันนี้ตำรวจสพสามชุก

จับกลุ่มนายกฤษณะจินดาอิน
อ้วนสามชุกอายุสามสิบสามปี

มาจาก ทางภูมิกับการสพสามชุก

เป็นพวกค้ายาบ้าในพื้นที่
นะครับพอไปตรวจค้น

คนที่ค้ายาบ้านะคุณเขียนมาสอน

คนที่โทรมาคือนายกิจสนะอ้วนสามชุก
บอกว่าเดี๋ยวจะมาเก็บเงินค่ายาบ้านะ

มาเลยงั้นรอเลย

ให้มาเลยพอมาถึงครับ

อายุสามสิบสี่ปีนั่งมาด้วยกัน
เจอตำรวจขับรถหนี

ตำรวจก็ยิงยิงยางรถยางแตก
ลงรถวิ่งหนีเข้าป่าอ้อย

จนกระทั่งจับกลุ่มได้ทั้งสองคน

จับได้ทั้งอ้วนสามชุกแล้วก็แฟนสาว

ยึดได้คือยาบ้าแปดร้อยแปดสิบสี่เมตร

ใส หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ซอง

และเครื่องชั่งดิจิทัล

นายกฤษณะรับสารภาพว่า
ยาบ้ากับปืนที่เจอเนี่ยเป็นของตัวเองจริง

ในคดียาเสพติดออกมาไม่นานนี้เองนะ

อืมนี่เขาไม่เข็ดกันไง

ก็คุมตัวไปดำเนินคดีทั้งสองคน

เพียงแต่ว่าพวกที่มาอยู่ในขบวนการนี้เนี่ย

หรือว่าล็อตใหญ่เป็นแสน

แต่ถึงขั้นยอมเสี่ยงถูกจับ

อยู่ในคุกมันไม่ได้สบายนะติดแล้วยอม

เดี๋ยวออกมาก็วนเวียนอยู่แถวนี้ค้าอีก
เห็นคนไม่เข็ดอยู่หลายคดีจริงนะ
ต้องเข็ดนะฮะไม่สบายนะในคุกเนี่ย